ช้างพลายสีดอกแก้วเป็นช้างป่าเพศผู้นะครับค่อนข้างที่จะสนแต่ว่าใจดี
ลงมาจากป่าเขาชะเมาที่มรยองแต่ว่าไปวนเวียนในสวนของชาวบ้านนะครับ
ต้องมีการระดมกำลังกันเพื่อขับไล่เข้าไปที่ป่าเหมือนเดิมนะครับ
เจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติการเขายายดาอุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นำกำลังกว่าสามสิบนายครับเฝ้าระวังสับเปลี่ยนนะครับ
แล้วก็ไปดูแลช้างพลายสีดอกแก้วอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ทำลายสวนผลไม้ของชาวบ้าน
ที่ช้างตอนนี้เข้าไปหลบอาศัยอยู่นะครับในเขตเทศบาลเมืองแกลงที่จังหวัดระยอง
โดยนำอาหารเช่นกล้วยสุกขนุนสุกไปหลอกล่อให้ช้างกิน
แล้วก็เดินไปนำทางไปเพื่อให้ช้างกลับเข้าป่าแต่ว่าไร้ผลนะครับ
เพราะว่าเจ้าภัยสีดอกแก้วเนี่ยเดินไปกินไปแล้วก็แวะเข้าไปสวนของชาวบ้านบ้าง
แล้วก็ย้อนกลับไปที่เก่าบ้างไม่ยอมเข้าป่าสักที
ก็ไปสร้างความปั่นป่วนให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมก็ต้องมีการปักหลักเฝ้ากัน
ทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา ห้า วันแล้วนะครับ
ขณะที่ตอนนี้ก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ
แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะได้อย่างไรจะทำอย่างไร
คงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปก่อนเพราะว่าช้างเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แต่ก็ยังดีครับที่ช้างพลายศรีดอกแก้วเป็นช้างที่ไม่ดุร้ายสนแต่อารมณ์ดี
ฟังคำพูดของเจ้าหน้าที่รู้เรื่องวันนี้ก็ยังอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแกลงที่เดิมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการไปทำร้ายชาวบ้านหรือว่าทำลายข้าวของของชาวบ้านแต่อย่างใดนะครับ